ชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำ
มเสด็จ สมเป็นเพชรเข้มข้น
กลับเข้ามาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการเพชรดาราประกายเพชรครั
วันนี้นะครับเพชรดาราของเราทั้งหกคนนะครับ
เตรียมเพลงสนุกสนาน คุณผู้ชมจะได้มาคึกคักกัน
ตลอดทั้งรายการนะครับ
คราวที่แล้วนะครับเป็นน้องๆสาวสวยสามคน
ตอนนี้ถึงคิวของหนุ่มหล่อสามคนนะครับ

สำหรับน้องบิ๊ก น้องเจมส์น้องเบลเพชรดารา
สวัสดีครับ

ติงนังนังตังนี่นะชะเอิงเอิงเอย
พูดจริงไม่หล่อ
ก็เพราะรักจึงบอกจึงบอก
ออกมาจากหัวใจ

ร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร
อยากจะบอกความใน ความใน
แต่มันยังไม่ค่อยกล้า
ติงนังนังตังนิงอะชะเอิงเอย
พี่รักจริงถึงยอ
ที่ไม่ใช่มาก่อ
มาก่อก่อว่าสามตะกร้า
ถึงเซอถึงเซอแต่รักเธอ
ตลอดเวลา
อยากจะชวนเธอมา เธอมา
พูดภาษาเดียวกัน
รักจริงๆให้ติ้งนัง ติ้งนัง ติ้งนังทีที
จำได้ไหมคนดี
คำนี้ที่เราเข้าใจกัน
ถึงมันไม่มีความหมาย

เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ
ติงนางนางตังนิ่งชะเงงเงย
ไม่รักจริงไม่กล้า
เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ
ถึงไม่รวยเท่าไร
แต่หัวใจมันบอกไม่ต้อง
รอ วันนั้นแหละหนอ
และน้องพี่จะขอริ่งนาง

รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร

หวังคุณเอาเสียยกใหญ่
หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น
ไม่อยากให้ใครใกล้คุณ
ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
แม้นใจคุณมีประตู
จะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอน
แถมไม่เปิดตอนรับใคร
อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน
ห้องหัวใจของคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ไม่อยากให้คุณเห็นใคร
ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
เพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
รักแต่คุณ รักแต่คุณ
รักแต่คุณรักคุณหมดใจ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมาย
หวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ จ้า
คนตายยังหวังจะฟื้น คนตื่นแล้วจะไม่หวังได้ไง
ยังอยู่และก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหลอกคุณ
คนจนก็หวังกับหวย คนรวยแล้วก็หวังกับทุน
ทำบุญแล้วก็หวังได้บุญ ลงทุนแล้วก็หวังกำไร
ครับ ให้สมหวังนะครับ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์เราไม่ผิดกฎหมาย
หวังกันมาก็หวังกันไป หวังในใจตำรวจไม่จับ
การเมืองก็หวังคนดี ป้าหีแล้วก็หวังคนดู
คนโสดและก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูก็หวังพึ่งดวง
ลูกนี้ก็หวังจะหนีเจ้านี่ละก็หวังจะทวง
คนจีบแล้วก็หวังจะควง คนช้ำสัวจะหวังอะไร
ครับ สมหวังนะครับ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตางค์และไม่ผิดกฎหมาย
หวังกันมาก็หวังกันไป หวังในใจตำรวจไม่จับ
ครับ สมหวังกันนะครับ สมหวังกันเด้อ ชะ จ้ะ อ้าว
เอ้าใครลุกเต้นขอให้เจริญเจริ ญ ขอให้ รวยด้วย
กินดีอยู่ดีค่อยมีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังใช้
แม่ค้าที่ไม่โกงตราช่างให้ขายดีมีตังและนั่งนับเงินเพลิน
หนี้ที่ไม่เคยหน้าเงินไม่คิดดอกเกินก็ขอให้ได้เงินคืน
ข้าราชการที่ไม่ขอรับชันขอให้ทุกท่านละเลื่อนขั้นสูงขึ้น
คนดีที่ปลุกไม่ฟื้น

ให้ดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชค
ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังใช้

ให้ผลบุญนำทางนั่งรับแต่เงิน
แท็กซี่ที่มิเตอร์ไม่เกิน
ไม่ช้าจนเพลินก็ขอให้ได้เงินดี
ท่านผู้แทนที่ไม่ลืมชาวบ้าน
ขอให้ทุกท่านและเป็นรัฐมนตรี
ทำดีขอให้ได้ดี

สุขีสุขีเจริญเจริญ
กินดีอยู่ดีขอให้มีโชค
ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังใช้

ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย
นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้
ขอให้เจริญเจริญ
อย่าลืมทำดีกันนะครับ
เอาละครับผมครับสวัสดีครับ

เขามีการแต่งกลอน
เอออวยพรปีใหม่ปีใหม่

น้อง

เอิงเอิงเอิงชะเอิงเอิงเอย
มาฟังเพลงชอย
กันสักหน่อยพี่น้อง
มันเป็นคำร้อง
ทำนองไทย
สมมติว่าฉ่อยมันยาก
ผมนำเสนอให้คุณแรปเอาก็ได้ครับ
เพลงฉ่อยนี่ไม่ได้ร้องกันง่ายๆนะ

เออเก่งเว้ยแต่ร้องไม่ได้แต่งได้

ให้ให้ให้เพื่อนๆแล้วแกลงแกแกเป็นลูกคู่แทน ครับผม เอิงเอิงเอ

มาฟังเพลงฉ่อยกันสักหน่อย
พี่น้องมันเป็นคำร้อง
ทำนองไทยเอ้ยทำนองไทยเอ้ยทำนองไทย
สวัสดีวันปีใหม่
จะอวยพรให้คุณโชคดี
สุขีทั้งหญิงชาย
เงินทองมากมายและมากมี

นั้นสวยๆขอให้ร่ำรวยและโชคดี
โชคดีอะไรโชคดี
ขอให้หนุ่มๆนั้นแข็งแรง
เป็นเรี่ยวเป็นแรงของสาวสาว
งานหนักก็ต้องเอา
งานเอาแล้วก็ต้องสู้
ให้สาวๆเขาได้รู้
ว่าเรานั้นดูแลได้
สาวสาวหนุ่มหนุ่ม
กระชุ่มกระชวย
ขอให้ถูกหวยรวยๆกันไป
เอชาชาชาชา
เดี๋ยวนะครับ อันนี้พวกคุณแต่งกันมาเองใช่ไหม?

ดีแล้วล่ะครับ เพราะว่าถ้ามีครูบาอาจารย์
ครูเขาจะเอาพานมาเครื่องพวกคุณนะครับ

เดี๋ยวกลับมากับเพชรดาราประกายเพชรครับ
วันนี้ทั้งหกคนมีอะไรจะบอกกล่าวนะครับ
ขอบคุณ หรือจะอำลาวงการนะฮะ

ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ชื่อว่าเพชร อยู่ที่ไหนก็คือเพชร น้ำงามเสด็จ